อ่าเป็นเพื่อนกันครับ เออแล้วทำไมตอนลงรูปคู่ทำไมถึงมาทำท่า

เฟรม ก็คือตอนคือใช่ คือตอนนี้ คือจีบอยู่ไหมหรือว่ายังไง เรียกว่า
เรียกว่าเราคุยกันเป็นแบบเพื่อนๆไปก่อนดีกว่าครับผม
ตอนนี้คือผมยังแบบไม่ ไม่ยังยังไม่ยังไม่มั่นใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับ
ก็เลยคุยคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนประมาณนั้นครับ แต่เฟรมคื
คุยเยอะกับเพื่อนคนอื่นถูกไหมครับ

ทำคะแนนเยอะไหมช่วงนี้
ทำคะแนนเยอะไหมผมผมไม่แน่ใจว่าแบบไหนเรียกทำคะแนนครับผม
ก็แบบอาจจะเป็นเม้นเม้นคุยกันคุยกันทุกวันอะไรพวกนี้ประมาณนี้ก็ไม่รู้
ก็ถามกันเรื่อยๆครับผมส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนถามมากกว่าว่าวันนี้ทำอะไรเป็นยังไงบ้างอะไร
ผมก็ถามกลับแค่ประมาณนั้นครับ แบบนี้เราเรียกว่ามาดามใจเขาได้ไหมครับเขาเพิ่งแบบว่าโสดหมาดๆแล้วเราก็ลงรูปคงรูปคู่อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เรียกว่าดามใจหรอกครับจริงๆเราเป็น
เพื่อนสนิทกันมานานมากแล้วครับ จริงๆเพิ่งจะมาเริ่มสนิทกันมากๆช่วงนี้เท่านั้นเอง แบบ คือช่วงนี้แบบ อืมครับ
ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า จะเรียกว่าดามใจไหมคือเขาก็เศร้าอยู่นะ
ครับเป็นเพื่อนที่ดี อะไรมันเป็น จุดเปลี่ยนเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งสิบปี

แม่เหมือนเป็นที่ปรับทุกข์ให้กับเขาหรือเปล่าเพราะในช่วงนั้นเขากำลังเศร้าอยู่
ก็เป็นไปได้ครับอาจจะเป็นเพราะผมดูดวงได้ด้วย
ก็อาจจะแบบเขาอาจจะเอ้ยดูให้หน่อยเรื่องเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้ดูดวงตัวเองหรือยังคะว่าแบบ เขาจะ ยังไง ผม จะ จีบติดไหม

ผม ไม่ได้ดูดวงให้ตัวเองมานานมากแล้วครับผม
จริง ๆ ก็เลิกจริง ๆ ไม่ได้รับดูดวงให้คนอื่นแล้วครับผม
เหมือนเราไหม โอ้ย เอาเป็นเรื่องงานดีกว่านะครับ เรื่องงานเขาดีครับผม เพลง
เขาก็ออกเรื่อยๆ ก็ฝากฝากเพลงใหม่เขาด้วยแล้วกันนะครับ เราพูดถึงเขาแล้วเราดูเขินๆนะ เขินทุกคน แหมเวลา

เป็นเพื่อนผม ครับ อะโอกาสพัฒนาอะ แบบนี้จะ เออ โอกาสพัฒนาจากเพื่อนไปเป็นคนพิเศษเป็นแฟนอะไรเงี้ยค่ะ สูงไหมครับอะไรนะครับ

ก็เป็นเพื่อนที่พิเศษกันกันครับ เป็นเพื่อนสนิทกัน

อบยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีมาปรึกษาไหม?

เป็นคือสาวคนสนิทกับ ที่สุดไหมตอนนี้เพื่อนที่สนิทที่สุด

ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยอะไรอย่างงี้ ก็เจอกันบ้างบ้าง

ด้วยความที่เราทั้งคู่งานยุ่งกันทั้งคู่เนาะ
ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็พยายามจะนัดเจอกันเรื่อยๆครับ คุยกันทุกวัน

เคครับขอบคุณ ครับ โอเคค่ะ เปลี่ยนสถานะเมื่อไหร่ก็ค่อยบอก